เอาล่ะแต่ว่าสุดสัปดาห์นี้มันก็เข้าสู่วันเด็กแล้ว
โอ้วันเด็กนี่เป็นวันที่น้องหนูเขาตั้งตารอคอย
จะต้องไปฝึกเป็นผู้ประกาศข่าว

อายุหรือว่าส่วนไหนที่เป็นห้าขวบ

เราผ่านเหตุการณ์ห้าขวบนี้มานานมากแล้ว

เพิ่งวันเกิดอ๋อยังรู้สึกเหมือนเมื่อวานนี้เอง
ก็บอกแล้วคนกันเองลดให้
ก็ว่ากันไปแต่เรื่องของวันเด็กเนี่ยแหละ
หลายคนก็ตั้งตารอคอยน้องหนูไม่รู้จะไปไหน
คุณพ่อคุณแม่ยังไม่รู้จะพาบุตรหลานของท่านไปที่ไหนใช่ไหม
พาไปที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะครับที่จังหวัดกาลสินที่นี่เขาก็ฮือฮาเหมือนกัน
มีเรื่องราวของไดโนเสาร์ให้ได้ติดตามกันด้วย
โอ้โหเป็นไงเป็นไง
ไปเจอกับนี่เลยครับโอ้โห
เหล่าบรรดาไดโนเสาร์นะครับที่เขามาจัดกันเอาไว้ในเทศกาลวันเด็กแบบนี้
ซึ่งทางพิพิธภัณฑ์นั้นเขาได้จัดกิจกรรมดีที่ใช้ชื่อว่า
เรียนรู้ปัจจุบันสร้างสรรค์จินตนาการไขปริศนาสัตว์โลกล้านปี
ว้าวน่าสนใจจังเลย
ภายในงานนะฮะน้องหนูเนี่ยก็จะได้พบกับขบวนพาเรท

เดี๋ยวจะได้เห็นกันอย่าประดับประดู
ใครที่ดูการ์ตูนเรื่องนี้ก็น่าจะรู้จักคุ้นเคย
กับประโยคเด็ดของเขาเป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างนะครับ
นี่นิทัศกาลซึ่งเป็นเรื่องของการเชิญชวนให้น้องหนูหนูเนี่ยนะ
มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของไดโนเสาร์
มีหนังสือเกี่ยวกับไดโนเสาร์ด้วยนะคะ
ก็มีหลายกิจกรรมแหละแล้วก็มีของเล่น ต่างที่ให้กับน้องหนู
พอเขาไปเล่นแล้วเขาจะได้เรียนรู้ไปในตัวด้วยว่า
ไดโนเสาร์เนี่ยมันมีมาตั้งแต่ในยุคโบราณสมัยหลายพันกว่าปีแล้ว

ก็เลยได้ศึกษาว่าในสมัยก่อนยุคนั้นสมัยนั้นมันเป็นอย่างไร

โอท็อปของดีอำเภอสหัสคัน
ให้ได้ซื้อหากันอีกต่างหากครับ
แล้วก็ความรู้แล้วก็กิจกรรมดีแบบนี้นะครับ

มารอต้อนรับนะครับเรื่องของอาหารการกิน
เอาไดโนเสาร์ลงมา ประทับเท้าลงไป ค่ะ
ให้ได้เห็นว่าแต่ละสายพันธุ์มันมีความแตกต่างกันนะ
พอเห็นเท้าไดโนเสาร์ที่เป็นรอยแบบนี้แบบนี้
ถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์ไหม

พวกโบราณคดีที่ดูเรื่องของ
ที่เขาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของไดโนเสาร์เขาจะรู้ทันที

อะไร เด็กก็จะได้เรียนรู้แบบนี้ด้วยนะ

จำได้จำชื่อได้หมดเลย
เร็กซ์ ไทเรโนซอรัส
เรนอโซรัสแล้วก็แรปเตอร์

ไม่ดีน้องกริ๊ง

ใครที่อยากจะพาน้องหนูไปก็ไปกันได้นะครับ

อำเภอศาสคันจังหวัดกรสิน
งานเขาจัดวันเสาร์ที่ สิบสอง มกราคมนี้นะครับ
ในเวลาเก้าโมงเช้าจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกา

ผมก็เรียนเชิญว่าให้จูงคุณพ่อคุณแม่
ไปเที่ยวกันในงานนี้นะครับอย่าลืมนะฮะอย่าลืมซื้อลูกโป่งให้พ่อให้แม่ด้วย
ซื้อขนมด้วยอย่าลืมต้องห้อยบัตรชื่อคุณพ่อคุณแม่
ถูกต้องเดี๋ยวพ่อแม่หาย เดี๋ยวพ่อแม่หลงนะฮะ คือเราเด็กเนี่ยทำให้พ่อแม่เหรอคะ?
ใช่เพราะว่าเป็นวันเด็กไง นี่เรามีสาระอะไรเป็นความจริงใจให้คุณผู้ชมบ้าง
ก็วันเด็กเด็กก็ควรจะดูแลพ่อแม่

คุณแม่ผมก็เหมือนกันวันเด็กนี่นะ

ผมต้องพาไปดูรถทงรถถัง

อยากไปนั่งดูว่าเก้าอี้สบายไหม

ถ้าใครไม่อยากไปนั่งเก้าอี้อบตแบบคุณชนะ

แล้วก็หลายจังหวัดหลายที่เนี่ยเขาจัดงานยิ่งใหญ่แน่นอนพรุ่งนี้

วันเสาร์วันนี้วันพฤหัสอยู่
หลงวันหลงคืนใส่ผ่านช่วงวันเด็กนานมากแล้ว

คุณชนะไม่คล้ายไดโนเสาร์คล้ายอย่างอื่น
น่ารัก หน้าผมเหมือนไดโนเสาร์เหรอ?
ไม่เหมือนเท่าไหร่แต่คุณแค่เก่าแก่ร้าน